พาไปไหว้หลวงพ่อรวยกันต่อเลย
เพราะหลวงพ่อรวยที่นี่เนี่ยโอ้โหหลายคนเขาพูดกันว่า
รวยรวยรวยในเรื่องของความศรัทธา

ชื่อดังแห่งวัดตะโกแห่งจังหวัด
พระนครศรีอยุธยาผู้สร้างตำนานวัตถุมงคล
เอาล่ะค่ะเป็นยังไงเรื่องนี้น่าสนใจขนาดไหนเตรียม
ตัวไปสักการะหลวงพ่อรวยกันค่ะ
วัดตะโกวัดสวยเก่าแก่อยู่คู่อำเภอภาชี
ประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ที่นอกจากจะขึ้นชื่อในเรื่องของความสวยงาม
ที่อยู่กลางทุ่งนาแบบนี้
ยังมีความรวยซ่อนอยู่ด้านใน

ที่สำคัญรวยบุญค่ะ
ความสวยโดดเด่นของที่นี่มีที่มาร้อยกว่าปีแล้วล่ะค่ะ
โดยกว่าจะมาเป็นวัดนี้คนจากสปปลาวที่อพยพเข้ามามีสองกลุ่ม
คือกลุ่มแรกที่อพยพไปตั้งบ้านเรือนที่บ้านโพไผ่
โดยยึดอาชีพหลักคือตีมีดอย่างมีดอรัญยิกที่มีชื่อเสียงมาจนถึงปัจจุบัน
ส่วนอีกกลุ่มก็มาตั้งรกรากบ้านเรือนอยู่ที่บ้านตะปัก
ยึดอาชีพกษิกรรมโดยใช้ต้นตะโกเป็นชื่อหมู่บ้าน
แล้วตั้งชื่อวัดก็คือวัดตะโกค่ะ
หนึ่งไฮไลท์ของวัดนี้ที่ดึงดูดพลังศรัทธา
ให้ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวมาที่นี่
คือชื่อเสียงเรื่องราวของหลวงพ่อรวยปาสาธิโก
นักพัฒนาที่นำเอาความเจริญรุ่งเรืองมาสู่วัตโกมาตลอดหลายสิบปี
รวมไปถึงชื่อเสียงในการเป็นพระเกจิชื่อดังของเมืองพระนครศรีอยุธยา
เชี่ยวชาญในพุทธาคมครบเครื่องเรื่องวิชาอาคมคลัง
วิชารอบด้านและยังเป็นผู้สร้างตำนานวัตถุมงคลอันร่ำลือ
แต่ท่านได้มรณภาพลงสิริอายุครบ เก้าสิบห้า ปี ลูกศิษย์เลยเก็บสังขารเอาไว้
และพบว่าสังขารของหลวงพ่อรวยนั้นไม่เน่าเปื่อยจึงได้เก็บรักษาเอาไว้ในโลงแก้ว
เพื่อให้เหล่าลูกศิษย์และผู้ที่มีจิตศรัทธาได้เข้ามากราบไหว้กันค่ะ
อย่างเรื่องราวที่เรื่องลือกันปากต่อปากถึงบุญบารมีธรรมของหลวงพ่อรวยก็คือ
เคยมีคนทดลองวิชาของหลวงพ่อเมื่อตอนมีงานยกช่อฟ้าก็มีคนมายิงกันถึงในวัด
ขณะที่หลวงพ่อและชาวบ้านกำลังจับสายสิญจน์เพื่ออัญเชิญยกช่อฟ้า
ก็เกิดการชักปืนยิงข้ามมายังสายสินปรากฏว่าปืนยิงไม่ออกสักนัดเดียว
และกลับกลายเป็นท่อนเหล็กธรรมดาไม่ต่างจากเศษเหล็กไปเลยค่ะ
ยังไม่พอค่ะลองยิงไปทางทิศอื่นปรากฏว่ายิงเสียงดังสนั่น
หลังจากนั้นผู้ที่ยิงปืนนั้นก็ได้ก้มลงกราบขอขมาหลวงพ่อเป็นการใหญ่เลยล่ะค่ะ
จากเรื่องเล่าที่ผู้คนต่างยอมรับและเล่าขานกันต่อมา
สิ่งที่เป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางก็คือวัตถุมงคลอย่างเลสหลวงพ่อรวย
ด้วยพุทธคุณมากมายหลายด้านที่ชาวบ้านพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
ใส่แล้วรวยได้รับความนิยมและมีความศรัทธาสูงมาก
ผู้คนจึงนิยมนำไปบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตกันอย่างมากมายค่ะ
อย่างที่เราเห็นอยู่นี้มีมูลค่ากว่า สาม ล้านบาทเลยทีเดียว
และราคาก็ลดหลั่นกันไปตามรุ่นตามความศรัทธา
บอกได้เลยนะคะว่าแรงศรัทธานั้นมากมายมหาศาลจริงค่ะ
พลังศรัทธาที่ผู้คนต่างยอมรับนับถือและศรัทธาในตัวหลวงพ่อรวยนั้น
เกิดจากทรัพย์ทางธรรมที่หลวงพ่อท่านได้ปฏิบัติเอาไว้ให้เป็นแบบอย่าง

ส่วนใครจะรวยมากหรือรวยน้อย
หลวงพ่อท่านก็เคยกล่าวเอาไว้ว่า
ต้องเกิดจากการทำมาหากินเท่านั้นล่ะค่ะ
สาธุสาธุเลยสาธุจริงคุณผู้ชม
คือต้องบอกแบบนี้ว่าหลวงพ่อรวยเอง
ท่านเป็นพระเกจินักพัฒนา

แล้วท่านก็พัฒนาวัดจนมีความเจริญแบบนี้เลยนะคะ
โอกาสก็แวะเวียนไปสักการะกันได้